ก่อการร้ายในอาเซียนยังเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ
โดยล่าสุดทางการมาเลเซียได้จับกลุ่มและในประเทศผู้ต้องสงสัย
เกี่ยวข้องกับกลุ่มติดอาวุธไอซิส
ส่วนวันนี้ที่อินโดนีเซียเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ายึดปุ๋ย
ซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะนำไปใช้ประกอบระเบิด
เพื่อก่อวินาศกรรมครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นปุ๋ยน้ำหนักรวม สามสิบ ตันนะครับ
ตำรวจบนเกาะบาหลีของอินโดนีเซียเพิ่งตรวจยึดได้ในวันนี้
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าปุ๋ยทั้งหมดอาจจะถูกนำไปใช้ประกอบระเบิด
โดยตำรวจยังจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคน
ตำรวจอินโดนีเซียเปิดเผยว่าปุ๋ยเหล่านี้ถูกขนมาจากประเทศมาเลเซีย
และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกส่งต่อไปยังเกาะสุลาเวษี
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อความไม่สงบ
ระยะหลังอินโดนีเซียเพิ่มมาตรการป้องกันการก่อการร้ายให้มีความเข้มงวดมากขึ้น
โดยเฉพาะหลังเกิดเหตุโจมตีใจกลางกรุงจักรต้า
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คน
หลังจากมีคำขู่ก่อการร้าย

เพิ่งเปิดเผยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มพลเมืองหนึ่งคน
และในประเทศชาวต่างชาติสัญชาติบังกลาเทศ
เนปานและมอร็อกโกอีก สาม คนฐานมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย
ซึ่งก็รวมทั้งกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรีย